ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับเรามีนัดกันนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาใหม่นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเปิดมาทางช่องไทยรัฐทีวี
พบกับเราได้เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต หยิบรีโมทเพิดมาแล้วแบบอุ๊ยตกใจเอ้ยทำไมมาอยู่เวลานี้
ย้ายแล้วค่ะย้ายมาเวลาใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
คือเพิ่มเติมนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ

นำไปเป็นเงินที่จะเอาไปสู้ชีวิตของท่าน
แต่ละท่านก็มีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับก็สมัครกันเข้ามา
มาร้องให้ถูกนะคะร้องให้ครบ
เมื่อใดก็ตามที่คุณร้องครบสิบเพลงคุณก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทค่ะ
ก็มีนักสู้ชีวิตมาสู้ในรายการของเราผ่านไปหลายท่านแล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็คงเห็นบางท่านก็มีเรื่องราวที่เรียกว่า
เอาความทุกข์มาแบ่งปันกัน น่าสะเทือนใจบางท่านก็ไม่น่าจะรอดก็รอดก็สู้
แต่ว่าส่วนใหญ่นักสู้ที่มาในรายการของเราถึงจะไม่พร้อมในด้านครอบครัวไม่พร้อมทั้งด้านสุขภาพนะคะ
ส่วนใหญ่ทุกคนมีหัวใจเป็นนักสู้หมดหัวใจโตหัวใจใหญ่หมดนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงที่มาครั้งที่แล้วแล้วก็จะมาครั้งนี้ด้วย
เขาไม่ได้หัวใจโตอย่างเดียวคุณป่าไม่ได้หัวใจใหญ่อย่างเดียวขาเขาใหญ่ด้วยคุณป่าขาใหญ่เป็นโรคเท้าช้าง ป้าชื่อยาหยีนามสกุลอินทจักรอายุหกสิบสองปีค่ะ
อาชีพขายพวงมาลัยอยู่ถนนสายอุตรดิตถ์ศรีสัชนาลัยค่ะ
ป้าเป็นโรคเท้าช่างเกี่ยวกับข้อน้ำเหลืองอุดตัน
อาการมันปวดค่ะมันปวดแล้วก็มันแดงแล้วก็มันเป็นไข้นะ
ไข้นี่ไข้จนอู้สุดๆเลยไข้น่ะ
มันโตขึ้นทุกวันนะเมื่อก่อนมันไม่โตนะเมื่อ
ก่อนเท่านี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยอีตรงนี้เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
วันไหนถ้าขายของไม่ดียิ่งคิดมาก
คิดอยากกินยาตายมั้ง
ทุกวันนี้ป้าก็มีภาระเลี้ยงพ่อเลี้ยงหลานพ่ออายุแปดสิบเก้าค่ะหลานก็เก้าขวบแล้วค่ะอยู่ปสอง
พ่อแม่หลานก็ออกเสร็จก็มาทิ้งไว้ให้ป้าแล้วเขาก็ไปเขาก็มีครอบครัวใหม่ไป
อยากให้หลานเรียนหนังสือสูงๆเพราะว่าเราก็จนนะให้มีความรู้ติดตัวไว้ใช่ไหม
ครูเขาบอกว่าเรียนเก่งมาก อยากให้หลานเรียนสูงโตขึ้นก็อาจจะ เป็นครูได้มั่ง
หนูอยากขอบคุณยายที่เลี้ยงหนูจนมาถึงตอนนี้ หนูรักยายค่ะ
ตอนนี้ป้ายังไม่อยากตายเพราะว่าถึงป้าจะทรมานก็โรคเท้าช่างก็ช่างมัน
อยู่ดูหลานให้มันโตโตไปเลี้ยงหลานให้โตอยู่ดูพ่อไม่
คุณยายีต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นค่ะ โถ สี่หมื่น สี่หมื่นบาท
บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับคุณยายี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

เข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองค่ะ
วันนี้มีหลานมาคนเดียวน้องสปาย น้องสปายนะครับสวัสดีครับน้องสปาย
มาถึงเรื่องคุณยายีนะฮะเห็นบอกว่าอยู่กันสามคนเห็นแบบนี้เนี่ยปกติ
ถ้าเป็นคนอื่นคงจะต้องอยู่บ้านเฉยกันแล้วล่ะ
คงไม่ต้องทำงานทำการรอเบี้ยจากหลวงให้มา
แต่คุณยายีไม่ทำงานขายพวงมาลัย

วันหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมเงินค่าที่จะต้องไปซื้อ
เพื่อมาร้อยพวงมาลัยเบ็ดเสร็จกว่าจะได้ขายเนี่ยใช้ตังค์ประมาณกี่บาท

ต่อวันนะอันนี้เฉพาะค่าที่ลงทุนกับของ
ถึงสามร้อย จ้ะ แล้วขายได้วันหนึ่งกี่บาทคะ วันนึงก็บางวันก็ขายได้ร้อยยี่สิบบาท บางวันก็ได้แปดสิบบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าใช้จ่ายในบ้านล่ะคะ
วันก็ แตะค่าน้ำแข็งไปก่อนละห้าสิบบาท ค่ะ ค่ะมาแช่ดอกไม้ค่ะค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกกับข้าวคือว่าสิ้นเดือนมาได้เบี้ย วันหนึ่งอะนะคะ เอามาแช่
มาก็ป้าก็จะยุดไว้ สามร้อยมั่งสอง ร้อย หัก เอาไว้ หักเอาไว้เนี่ยเผื่อค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่า ที่เขามาเก็บ หักเอาไว้อ่าหัก เอาไว้ครับ
ค่าศพนะคะที่ศพละสิบบาท อ๋อสะสมไว้ก่อนคือวันละสิบบาทคือตอนเสียชีวิตก็จะได้มีเงินค่าลงศพ
ถ้าสมมุติถึงในวันนั้นของเราจริง
เขาจะทำอะไรให้เราบ้างในเงินที่เราเข้ามาเก็บเราเนี่ย

เขาบอกคนที่เป็นเป็นลูกค้าสหกรณ์เนี่ย

ก็อย่างเดียวแล้วค่ะ ค่าศพนี่ทำกันเองค่ะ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
กัน ทีนี้น้องสาวคนกลางก็คือว่าเป็นแม่

ถึงเห็นคุณป้ายายีรักหลานจังเลย

ก็ไม่รักก็ต้องรักถึงยังไงก็ต้องรัก
ทุกวันนี้ก็อาศัยได้มากเลยถ้าไม่มีน้องสปายนะ
ตอนเช้าก็ช่วยยกของเลยค่ะ
เป็นของของที่ว่าเราจะต้องใช้ที่ว่าไปค่าขายอะ

ทำไมหนูถึงช่วยคุณยายเตรียมของล่ะคะ

สปายอยู่กับยายมากี่ปีแล้วคะ

ถ้าตอนนี้คุณแม่จะรับสปายไปอยู่ด้วย

หนูอยากอยู่กับยายไปนานค่ะ

วันนี้จะมาเริ่มกันเพลงที่สี่

แล้วก็ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

ผมถามอีกทีแล้วกันคุณยายี
ตั้งเป้าไว้ตอนนี้อยากจะได้สักเท่าไหร่

นั่นหมายความว่าร้องให้ได้ห้าเพลง

ไม่ยากกับสามตัวช่วย
ถ้าพร้อมนะครับคุณยายีเรามาเริ่มแข่งขันนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันที่เพลงที่สี่เลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
เพลงนี้ รุ่นคุณป้ายายีรุ่นคุณแม่ดิฉัน
บอกเลยว่าฟังแล้วก็ร้องกันจนลูกเองก็ต้องร้องได้

เอาเป็นว่าช่วงหลังมาเนี่ย เคยร้องเพลงนี้บ้างไหม

คุณป้าคิดว่าคุณป้าร้องได้ไหมคะเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ

ก็ตอนนี้เนี่ยได้แล้วสี่หมื่นบาท
ถ้าคุณยายี ไม่ไหว มันกดดันเหลือเกิน
อยากจะหยุด ก็รับสี่หมื่นบาท
แต่ถ้าอยากจะสู้ต่อ บอกผมมาว่าสู้
แต่ถ้าผิดพลาดขึ้นมาสี่หมื่นที่มีอยู่ก็จะเหลือสองหมื่นบาท
แต่ถ้าทำสำเร็จหกหมื่นบาทและก้าวไปสู่เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณยายีครับจะสู้หรือจะหยุด
สู้
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ในน้ำเสียง นอกจากจะมีความสู้แล้ว ก็ยังรู้สึกได้ถึงความกดดัน
ก็ห้าสิบห้าสิบนะคะ
แต่เรายังมีตัวช่วยอยู่มีทั้งหมดหกตัวช่วย
ตัวช่วยเนี่ยเลือกได้สามตัวช่วย
คุณยายีต้องการร้องอีกแค่สองเพลงรวมเพลงนี้ด้วย

คุณยายีครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

เพราะฉะนั้นเป๊กอยากให้คุณป้า

มองไปน้องสปายสปายจ๋า

ถ้าคุณยายร้องได้ได้หกหมื่นดีใจไหมครับ

แต่ถ้าคุณยายร้องผิดเหลือสองหมื่นเป็นไงโอไหม

ไม่โอ้โห ไม่โอ

ถ้าเกิดสปายไม่โอ สปายรู้ไหมคะว่าสปายเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของคุณยายายีเลย
เพราะฉะนั้นสปายต้องพูดให้กำลังใจคุณยายายีค่ะ
คุณยายายีจะได้มีกำลังใจไปร้องเพลงแล้วร้องให้ถูกหมดทุกคำนะคะ

ขอให้ยายสู้สู้ รักยายนะ
ขอให้โชคดีนะครับอยากยืนไหมครับ

เชิญเลยครับ ช่วยกันค่ะ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ค่ะ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลง มาครับ
ถึงเขาหลอกแต่เป็นใจให้หลอ
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมิน
ไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมาใช้เว
เท่าที่ฟังอยู่นะครับเท่าที่ร้องตามกันไป
ไม่น่าจะมีตรงไหนมีปัญหานะคุณยายี

ตอนนี้คุณยายีร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณยายี ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณยายี ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต